สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ต้องสวัสดีอาจารย์เผ่าทองด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถือเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่มิ้นท์แล้วก็อาจารย์เผ่าทองเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในโอกาสเฉพาะกิจ
เพื่อที่จะได้บอกเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับประเพณี เกี่ยวกับวัฒนธรรม แล้วก็เกี่ยวกับพระราชพิธี
เพื่อให้คนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นหลังที่อาจจะยังเกิดไม่ทันได้เรียนรู้ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ได้รู้จักเพื่อที่จะได้ส่งต่อแล้วก็สืบสานสืบทอดกันต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้คุณผู้ชมอาจจะได้ยินคำคำนี้บ่อยขึ้นนะคะสำหรับพระมหาพิชัยราชรส
เชื่อว่าหลายคนก็สงสัยใคร่รู้แล้วก็อยากจะรู้ที่มาที่ไปของคำคำนี้แน่นอนต้องให้อาจารย์เผ่าทองช่วยคลายฉงนให้มิ้นแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านด้วยว่าพระมหาพิชัยราชรถ ใช้ในพระราชพิธีทำอะไรแล้วก็ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างคะ
คลายฉงน ประวัติความเป็นมาของพระมหาพิชัยราชรส
พระมหาพิชัยราชรสเนี่ยนะครับก็คือราชรสราชรสก็คือภาษณะนะครับเป็นภาษณะของพระมหากษัตริย์นี่แหละนะครับถ้าเราอ่านในวรรณคดีต่างหรือตามคติความเชื่อของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับเราก็จะเชื่อว่าเทพเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยนะครับก็จะมีพระราชภาษณะประจำนะครับเช่นว่าพระพรมก็จะ

ก็ย้ายมาประทับที่พระที่นั่งรองได้ นะครับเพราะฉะนั้นในสมัยครั้งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็จะสร้างพระราชรถขึ้นมาสององค์นะครับสูงใหญ่มากเลยนะครับสูงเท่ากับตึกสามชั้นสี่ชั้นเลยนะครับความสูงเนี่ยนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับใช้พระมหาพิชัยราชรถเนี่ยทรงพระบรมศพเนี่ยเรื่อโอ้ยมาจนถึงรัชกาลที่ห้า พอถึงงานพระบรมศพรัชกาลที่หกเนี่ย พระมหา

ครั้งรัชกาลที่หกสืบมาเนี่ยนะครับจนถึงทุกวันนี้เนี่ยพระมหาพิชัยราชรถเนี่ยก็ยังชำรุดยังไม่ได้สามารถที่จะปรับได้เพราะว่าอย่าลืมว่าระบบกลไก ในสมัยนั้นเนี่ยก็ยากลำบากนะครับในครั้งรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยพระมหาพิชัยราชรถเนี่ย ก็จะมีล้อด้านข้างโดยตลอดนะครับมีล้อลำดับเป็นตามด้านข้าง ไม่สามารถเลี้ยวได้โอ้โหการเลี้ยว ค่ะ
เนี่ยนะจะต้องใช้แรงคนเนี่ยชัก ลากบังคับล้อนะครับมาถึงในรัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านรับสั่งแล้วว่ามันหนักมากเหลือเกินเพราะเห็นแล้วตั้งแต่งานพระเมรุรัชกาลที่สี่
ในครั้งรัชกาลที่ห้าให้เติมล้อตรงกลางใต้พระมหาพิชัยราชรถ เพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็นล้ออยู่ใต้เพื่อที่จะเป็นล้อที่รับน้ำหนักเนี่ยนะครับบุษบกข้างบนรวมทั้งที่อยู่บนยอดพระมหาพิชัยราชรถแล้วก็รับน้ำหนักพระบรมโกศที่เชิญทรงพระบรมศพด้วย
แต่หลังจากรัชกาลที่ห้าเติมล้อแล้วเนี่ยพอถึงรัชกาลที่หกก็ไม่สามารถหมุนเลี้ยวได้ นะครับส่วนเวชยันต์ราชรถเนี่ยในภายหลังเนี่ยได้มีการปรับนะครับปรับล้อนะครับกรมสรรพาวุธทหารบกเนี่ยแหละนะครับก็ได้มีการปรับล้อ ให้ล้อของเวชยันต์ราชรถเอืมนี่ย มี มีคันบังคับให้ล้อเนี่ย ค่อน เอียง ได้นะครับในองศาหนึ่งไม่ ได้ว่าเอียงได้ อ๋อ หมุน ได้ ค่ะ
เหมือนกับรถปัจจุบันเอียงได้ในระดับองศาหนึ่งก็ทำให้การเชิญราชรถนั้น เบาแรงลงอันนี้ก็ถึงได้ใช้เวชยันต์ราชรถสืบมาจนถึง รัชกาลที่แปดนะครับผม ทีนี้ถามอีกนิดนึงนะคะอาจารย์สำหรับราชรถที่อาจารย์บอกว่ามีหลายองค์อย่างพระมหาพิชัยราชรถเนี่ย เชื่อว่าน่าจะต้องมีลวดลายที่สวยงาม และมีความหมายด้วยไหมคะ ครับผม ฮะ
สำหรับพระมหาพิชัยราชรถเนี่ยนะครับก็จะแกะสลักลวดลายเนี่ยเป็นศีรษะนาคหมดเลยเป็นเศียรนาคนะครับนาคเนี่ยนะครับตามคติแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือ พระแท่นบรรทมนะครับของพระนารายณ์หรือพระวิษณุนะครับง่ค่ะายๆเลยเนี่ยนะครับเราก็จะถือกันว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นสมมุติเทพนะครับเป็นอวตารนะครับของเทพนะครับ
คนทั่วไปจะบอกว่าเป็นพระนารายณ์อวตารแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระมหากษัตริย์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์นะครับเป็นอวตารของเทพสำคัญสามพระองค์ก็คือตรีมูรติก็คือเป็นอวตารของทั้งพระอิศวร ทั้งพระนารายณ์หรือพระวิษณุแล้วก็ทั้งพระพรหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การพระบรมศพเนี่ยถือว่าเสด็จสวรร
บ่มเพาะกันมายาวนานหลายร้อยปี
จึงถือว่าเป็นพระราชประเพณีที่
งดงามที่สุดประเทศหนึ่งของโลกเลยทีเดียว
คลายฉงน ราชรถ คือยานพาหนะชนิดล้อเลื่อน
มีบุษบกเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์
ในปัจจุบันมีอยู่สองคัน คือ
พระมหาพิชัยราชรถ และเวชยันต์ราชรถ
ใช้ประดิษฐานพระบรมโกศและพระโกศ
เมื่อสักครู่เห็นอาจารย์พูดถึงบุษบก ครับ
บุษบกในที่นี้นี่คืออะไรคะ?

บุษบกเนี่ยนะครับเป็นอาคารเรือนยอด โปร่งนะครับ
อาคารสี่เสาง่ายๆเลย
อาคารที่มีเสาสี่เสา โปร่งด้านข้างทั้งหมด
แล้วก็มีทรงหลังคาเป็นยอดปราสาทแหลมขึ้นไป
เราก็นึกถึงยอดของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
แล้วก็ยกยอดเฉพาะส่วนยอดแหลมขึ้นไป นะ อืม
แล้วก็ต่อขาลงมาสี่เสา
นะครับแล้วก็ตรงข้างๆโปร่งหมด
อันเนี้ยเราก็จะเรียกว่าบุษบก

เป็นส่วนประกอบของพระมหาพิชัยราชรถและเวชยันตราราชรถนะครับ

บุษบกเนี่ยก็จะทรงพระบรมโกศที่ทรงพระบรมศพอีกทีหนึ่ง
ก็คือบุษบกอยู่ตรงกลาง
แล้วก็เชิญพระบรมโกศเนี่ยขึ้นประดิษฐานตรงกลางนั้น
แล้วก็ถึงจะชักลากไปท้องสนามหลวง
เกล็ดความรู้ รูปแบบของราชรถเป็นการจำลองเขาพระสุเมน
จากคติความเชื่อตามจินตนาการ
ว่าเขาพระสุเมนเป็นศูนย์กลางและเป็นที่ประทับของพระอินทร์
ซึ่งทรงเป็นประธานเหนือเทพทั้งปวง
ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเชื่อว่า
มิ้นเองแล้วก็คุณผู้ชมด้วยได้มาอีกหนึ่งความรู้
แล้วก็อีกหนึ่งความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับพระราชพิธีที่
เราเองเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะเกิดทันหรือว่าได้เห็นนะคะ
สำหรับชื่อของพระมหาพิชัยราชรส

วันนี้หมดเวลาของมิ้นกับอาจารย์เผ่าทองแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ